สุพรรณบุรีกันเลยและแน่นอนว่ามีตัวเลขเด็ดมาฝากคุณผู้ชมด้วย
ไม่ต้องรอช้าไปกันเลยดีกว่าค่ะตามแม่กันไปเลยนะคุณผู้ชมนะ
นี่บรรยากาศนะคะเดินทางกันไปตั้งแต่เช้าตรู่เลยวัดทัพกระดาน
ใช่แล้วพี่แจ๊คถูกต้องค่ะตามที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเลยค่ะ
ตั๊กพี่นุ้ยลงไว้ในเฟซบุ๊คของทั้งคู่
เดินทางไปกราบไหว้แม่พึ่งพุ่มพวงนะฮะ
พี่ตั๊กพี่นุ้ยเนี่ยเขียนข้อความร่ายยาวเอาไว้บอกว่า
มากราบพี่พึ่งเป็นครั้งแรก
ดีใจมากเลยที่ได้เดินทางมาวัดทัพกระดานค่ะ
แล้วก็ได้มาทำตามสัญญาที่ได้ให้ไว้

บอกว่าจะนำเครื่องเสียงเอามามอบให้กับหลานของพี่พึ่ง

น้องเบ้นเนี่ยเคยไปออกรายการไมค์หมดหนี้
แล้วก็บอกกับพี่ตั๊กว่าอยากได้เครื่องเสียงเอาไว้ใช้ประโยชน์
พี่ตั๊กก็เลยรับปากเด็กมาแล้วนะฮะ
ก็เลยเอามาให้มาแบบไม่ได้นัดหมายด้วยค่ะ
เพราะว่าอะไรติดต่อน้องเขาไม่ได้
ก็เลยบอกพี่พึ่งนะฮะทางหุ่นทางอะไรเนี่ยนะฮะ

แล้วสุดท้ายด้วยความว่าตั้งใจมาพี่แจ๊ค
เจอจริงเจอหลานพี่พึ่งนะคะ

ไม่ได้นัดติดต่อกันไม่ได้สุดท้ายมาเจอ
ถูกต้องพี่ตั๊กพี่นุ้ยไปถึงวัดแล้วไม่พลาดค่ะ
สี่ยงจับลูกปิงปองมงคลนะฮะ
เอาเปิดเลขมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยค่ะ
จับมาได้เลขนี้เลยค่ะสองศูนย์

มันเลขเก้าหรือเลขห้าก็ไม่รู้คุณผู้ชมดูเอานะ

ก็ไม่แน่ใจนะอาจจะออกซ้ำกันได้อีกนะคุณผู้ชมนะ
แล้วพี่ตั๊กเนี่ยเคยบอกกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐด้วยว่า
ถ้าตัวเองเนี่ยนะเป็นคนบอกเลขให้คนอื่นเนี่ย

เห็นแบบนี้แล้วก็ลองดูแล้วกันคุณผู้ชมนะ

บวกสองเป็นเจ็ดบวกศูนย์ก็เท่ากับ

ดูปุ๊บนี่แบบเพลงพี่หญิงลีขึ้นนะ

คุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ